ส่วนโปรแกรมที่ทีมชาติบาเลนเตรียมที่จะทำการแข่งขันเกมอุ่นเครื่อง
ล่าสุดกระทรวงสาธารณสุขของบาเลนมีคำสั่งให้สมาคมฟุตบอลของบาเลน
ส่งหนังสือขอยกเลิกแมทดังกล่าว
เนื่องจากมีการตรวจพบว่ามีผู้ติดโรคโควิด สิบเก้า รายแรกในบาเลนแล้วนะครับ
แล้วก็มาเลเซียเองก็มีผู้ที่ติดเชื้อไวรัสดังกล่าวถึง ยี่สิบสอง ราย
ซึ่งมากเป็นอันดับที่สิบสองของโลกด้วยนะครับ
ทำให้บาเลนต้องออกมามีมาตรการป้องกันเป็นพิเศษ
โดยก่อนหน้านี้นะครับรัฐบาลบาเลนได้ออกคำสั่งห้ามคนต่างชาติที่เดินทางมายังประเทศไทย อิหร่าน สิงคโปร์ มาเลเซีย แล้วก็เกาหลีใต้
เข้ามายังราชอาณาจักรเพื่อป้องกันการระบาดของโรคไวรัสชนิดนี้นะครับ
อย่างไรก็ตามหากทั้งสองทีมไม่สามารถหาแมทอุ่นเครื่องได้
เกมนัดต่อไปของบาเลนคือการเปิดบ้านทำศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกนัดที่ หก พบกับกัมพูชา
ขณะที่มาเลเซียจะไปเยือนสหรัฐอาหรับอิมิเรตนะครับโดยทั้งสองทีมจะแข่งวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้นะครับ
มีเรื่องราวกรณีของปาร์คฮังซอนะคะกุนซือทีมชาติเวียดนามนะคะ
จะเดินทางกลับจากเกาหลีใต้มายังที่เวียดนามเมื่อวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เพื่อที่จะมาเตรียมทีมค่ะสำหรับสู้ศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกนัดที่ หก
ที่จะเจอกับทีมชาติมาเลเซีย สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะคะ
ซึ่งก็มีรายงานมานะคะว่าโค้ชปาร์คไม่ได้ถูกกักตัวเพื่อดูอาการว่าติดโรคโควิด สิบเก้า หรือไม่นะคะ
แม้ว่าก่อนหน้านี้มีการเลื่อนกำหนดเดินทางกลับมาเวียดนามถึงสองครั้งด้วยกัน
แล้วก็มีการยืนยันเบื้องต้นจากเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลของเวียดนามว่า
มีการตรวจสุขภาพโค้ชปาร์คแล้วซึ่งไม่มีไข้แต่อย่างใดค่ะ
โดยโค้ชปาร์คฮังซอร์นะคะก็จะเรียกลูกทีมเข้าเก็บตัวในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่จะถึงนี้
ก่อนที่จะทำศึกนักกระชับมิตรกับทีมชาติคีกิสถานวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนะคะ
สำหรับปัจจุบันเกาหลีใต้มีผู้ที่ติดโรคโควิด สิบเก้า ถึง แปดร้อยเก้าสิบสาม คน
ซึ่งมากเป็นอันดับที่สองของโลกนะคะก็รองมาจากจีนที่ณตอนนี้นะคะมีผู้เสียชีวิตที่เกาหลีใต้นะคะเก้าคนแล้วค่ะ